ท่านผู้ชมครับถ้าจะนับตามเวลาเนี่ยตอนนี้นะฮะสองทุ่มสิบสี่นาที
เกือบจะครบสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับที่คนร้ายเข้าไปก่อเหตุ
ทุ่มครึ่งวันพฤหัสที่ผ่านมาพระรหัสสบดีที่เก้ามกราคม
อย่างที่ท่านติดตามข่าวสารมาตลอดนะครับ
จนถึงขณะนี้สองวันเต็ม สี่สิบแปดชั่วโมงยังไร้ร่องรอย ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการแกะรอยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป
ตอนนี้ก็ต้องไปดูภาพในมุมอื่นใกล้เคียง
เช่นร้านกาแฟ ร้านไก่ทอดที่อยู่ข้างร้านทองที่เกิดเหตุนะคะ
ว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่าคล้ายกับคนร้าย
ไปดูลาดเหล่าก่อนที่จะก่อเหตุ
และคนร้ายอาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียว
คือคนร้ายคนนี้เนี่ยแน่นอนว่าตั้งแต่ขี่จักรยานยนต์เข้ามา
ที่บริเวณของห้างแล้วมีภาพแรกปรากฏเนี่ยนะ
แต่งกายมิดชิดปกปิดใบหน้าอะไรหมด
ก็เห็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละ ใช่ค่ะ
ทุกคนณขณะนี้ก็คิดตรงกันว่าโอ้โหทำไมมันถึงหายไปได้แบบไร้ร่องรอยแบบนี้
หายไปตรงจุดไหนอะไรยังไงมีใครมาช่วยหายไปเอง
คนเดียวเคยก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไงไว้แล้วมาก่อเหตุที่นี่อีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ

สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งกองกำลังเข้าไป
เพื่อจะหาไอ้คนก่อเหตุที่โหดเยี่ยมคนนี้เนี่ย

แล้วก็มีการเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่คนร้าย
ไปก่อเหตุที่ร้านทองที่ภูเก็ตเมื่อหลายปีก่อนด้วยนะคะ

เหตุการณ์นั้นที่คล้ายก็คือลักษณะพฤติกรรมของคนร้ายเดินกระเพลก
วิธีการเปิดประตูวิธีการโกยทองอันนี้คล้ายกันมาก
เพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้

เดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้นะครับจะเปรียบเทียบเหตุการณ์ให้นะครับ
ดูร่องรอยต่างเท่าที่พบในวันนี้ด้วย
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตสามศพ
มีผู้บาดเจ็บอีกสี่นะฮะอาการล่าสุดของสี่คนนี้ที่เจ็บเป็นยังไง

แต่ดูความคืบหน้าคดีก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ให้ข้อมูลนะครับ บอกว่าชุดสืบสวนมีข้อมูลเชิงลึกพอสมควร
โดยตำรวจเข้าใกล้ตัวคนร้ายระดับหนึ่งแล้ว
ข้อมูลทั้งหมดตรวจสอบได้ตั้งแต่การแต่งกาย
ที่คนร้ายมีลักษณะใช้ของแบรนด์เนมนะฮะ
อยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับ
แสดงว่าคนร้ายต้องมีความรู้เรื่องปืนมีโอกาสจะเป็นปืนเถื่อนเป็นไปได้น้อย
ซึ่งปืนนี้ไม่ได้มีเฉพาะในหน่วยงานราชการเท่านั้นนะฮะ
ประชาชนทั่วไปก็สามารถมีได้อันนี้ตำรวจบอกนะครับ
เพราะว่าบางทีอาจจะมุ่งไปที่เป็นคนมีสีหรือเปล่า
เป็นทหารเป็นตำรวจอะไรหรือเปล่าท่านวิราชัยบอกว่าประชาชนก็มีได้นะครับ
ปืนแบบนี้นะครับราคาก็สูงนะฮะ
แตกต่างจากปืนที่คนร้ายจะใช้ชิงทรัพย์ในคดีทั่วไป
ส่วนมากก็ใช้ปืนราคาถูกหรือไม่ก็ปืนปลอม
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนร้ายต้องมีความเชี่ยวชาญในการใช้ปืนสูงและยิงได้อย่างแม่นยำ
จากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยแม้ขนาดตอนเคลื่อนไหวนะฮะ
กระโดดไปกระโดดมาเดินไปเดินมานะครับ
ยังยิงได้นะฮะ ซึ่งถือว่าจะต้องมีการฝึกมานะครับ
และอาจจะมีผู้ร่วมขบวนการมากกว่าหนึ่งคน เดิน ที่เขยกนิดๆนะครับตัวสูงโหย่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนสูงมาก ยิงปืนได้แม่นยำมากแม้ขณะในการวิ่งการเคลื่อนที่ก็ยังยิงปืนได้แม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเบาะแส
เราเห็นว่าคนพิการไม่น่าจะกระโจนจ้ำได้ขนาดนี้จ้ำสูงนะครับ
แล้วก็ลงแบบท่าที่ถูกต้อง ตามแบบซะด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ความสนใจเป็นพิเศษตรงนี้ครับ
ข้อมูลวันนี้ชัดเจนกว่าเมื่อวานนี้เยอะมากครับ
เรื่องนี้น่าจะเชื่อได้อย่างมั่นใจว่าเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์ครับ
แล้วก็อาจจะมีผู้กระทำผิดมากกว่าหนึ่งคนครับ
อันนี้ก็อยู่ที่การสืบสวนขยายผลครับ

วันนี้จะช่วยกันสืบสวนหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับการแกะรอยคนร้ายนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะฮะ
แต่ข้อมูลการสืบสวนของตำรวจเนี่ยนะครับ
วันนี้ตำรวจนะครับได้ทำหนังสือ
ขอตรวจล็อตกระสุนปืนทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
เพื่อจะเอามาเทียบเคียงกับกระสุนที่พบในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ประสานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเร่งด่วน
ให้ไปเอามาวิเคราะห์กับกระสุนปืนของคนร้ายที่ก่อเหตุ
จากนี้ยังมีข้อมูลว่าตำรวจประสานขอความร่วมมือไปยัง
โดยงานทหารในพื้นที่ลบบุรีด้วยนะครับ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยเพื่อขอตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
คาดว่าหลังก่อเหตุคนร้ายอาจจะหลบหนีเข้าไป
ขณะนี้ได้เข้าไปตรวจค้นในบางจุดแล้วก็สอดคล้องกับที่
ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าได้สั่งให้ทหารให้ความร่วมมือกับ

และวันนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาวันนี้ก็ไปประชุม
นี่เห็นไหมฮะ ตอนนี้เป็นตอนที่ท่านประชุมเสร็จแล้ว
ประชุมสามชั่วโมงกว่า แล้วก็จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าวนะคะ ใช่ครับนี่ฮะ ท่านก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
แต่เอาเป็นว่าท่านก็ลงมาดูความคืบหน้าของคดี
นะครับ นี่ตอนที่เดินทางกลับด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับ โอ้โห สองวันเต็มๆนะฮะ
ยังไม่เจอนะฮะไอ้คนร้ายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจได้เบาะแสจากประชาชนนะครับที่ให้ข้อมูลมาบอกว่า
เขาเห็นว่าก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวันนะ
ถ้าย้อนไปหนึ่งวันก่อนวันเกิดเหตุเกิดเหตุสองทุ่มครึ่ง
พระรหัสสบดีที่เก้ามกราคมใช่ไหม
ถ้าย้อนไปก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยจะเป็นวันไหนก็ไม่แน่ใจ
แต่เขาบอกว่าก่อนวันเกิดเหตุเขาเห็นคนที่มีลักษณะคล้ายคล้าย
คนร้ายที่อยู่ในกล้องวงจรปิดที่มาใช้ปืนกราดยิงจี้ชิงทอง
เดินเข้ามาในห้างแห่งนี้แล้วไปนั่งดื่มกาแฟ
อยู่ที่ร้านตรงข้ามกับร้านทอง

ใช่ค่ะแล้วเป็นมุมที่สามารถมองออกไปนอกกระจก
แล้วก็เห็นร้านทองพอดีแบบนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะ
ก็จะเห็นหมดว่าเออร้านนี้เขามีพนักงานกี่คน
มีเจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยไหม
อยู่ตรงไหนเก็บตรงไหนเคาน์เตอร์อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เข้าประตูไหนจะง่ายจะออกได้สะดวกที่สุดอย่างนี้
มีประชาชนบอกว่าเห็นผู้ชายลักษณะเหมือนในกล้องวงจรปิด
มาแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือมาแบบไม่ได้สวมหมวกไอ้โม่ง
ดูจากหน้าตาแล้วคุ้นหน้าด้วยเป็นคนในพื้นที่ลบบุรีนี่แหละ
ลักษณะการเดินก็เหมือนกับคนที่ก่อเหตุที่เดินในกล้องวงจรปิด
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าติดตามตัวอยู่นะครับ
ส่วนพื้นที่โดยรอบของร้านทองเนี่ยนะฮะนอกจากร้านทองแล้วก็มีร้านกาแฟ
แล้วก็มีร้านเคฟซีไก่ทอดชื่อดังอีกร้านหนึ่งนะครับ
เชื่อว่าเจ้าหน้าที่คงไปขอข้อมูลเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด

ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็ยืนยันนะคะว่าการที่คนร้าย
จะมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ได้ต้องมาดูลาดเหลาก่อนแน่นอน
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาขยายผลลงลึกในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ถึงสิ่งที่คนร้ายแต่งตัว
ปืนที่คนร้ายพกไปในการก่อเหตุ
คือในโลกโซเชียลวิเคราะห์เรื่องของการแต่งกายของคนร้ายเอาไว้ค่อนข้างเยอะ

ทางคนที่เขาติดตามข่าวเขาก็วิเคราะห์ออกมาหมดเลย
ว่าการแต่งตัวของคนร้ายคล้ายกับการแต่งกายด้วยแบรนด์เนมทั้งตัว
แต่ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าแบรนด์เนมที่ว่านี้ของจริงหรือของปลอม
ขยายผลจากการให้ข้อมูลจากพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ย้ำอีกครั้งว่าปืนนี้ไม่ได้มีเฉพาะในหน่วยงานราชการ
ประชาชนทั่วไปที่ชื่นชอบปืนก็สามารถมีได้
แต่อาจจะน้อยเพราะราคาสูงเป็นหลักแสนบาทนะคะ
เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนสูงมาก
ยิงปืนได้แม่นยำมากแม้ขณะในการวิ่งการเคลื่อนที่ก็ยังยิงปืนได้แม่นยำนะครับ
ลักษณะพิเศษที่เราเห็นส่วนมากเราเห็นการ ชิงทรัพย์ร้านทองอะไรเนี่ยจะใช้อาวุธปืนอื่นๆนะครับ
โดยทั่วไปก็ใช้ปืนปลอมบ้างนะครับ หรือปืนลูกซองพกสั้นบ้าง
ปืนเถื่อนทั่วไปบ้างที่หาง่ายๆนะครับ
แต่กรณีนี้เนี่ยเป็นปืนที่มีลักษณะพิเศษนะครับ
เป็นปืนที่สามารถติดลำกล้องลดเสียงได้ด้วยครับ
แล้วก็สังเกตไหมครับว่าที่เราเห็นการชิงทรัพย์
โดยทั่วไปไม่มีใครติดกล้องลดเสียงนะครับ
ติดลำกล้องลดเสียงอันนี้เขาติดลำกล้องลดเสียง

มาดูเรื่องของการแต่งกายของคนร้ายค่ะนี่ค่ะ
ก็มีการวิเคราะห์นะคะเครื่องแต่งกาย
อุปกรณ์ต่างที่คนร้ายนำไปกระเป๋าเป้ค่ะ
ที่มีราคาสูงเหมือนกัน
กางเกงลายพรางลายพรางทหารฝรั่งเศส
คือคนร้ายเลือกแต่งตัว
คือในโลกโซเชียลบอกว่าแต่งตัวเป็นแฟชั่น
คือเลือกแต่งตัวแบบแฟชั่นเลย
ใช้เฉพาะในวงการคนขี่จักรยานยนต์
แล้วก็เนี่ยค่ะแต่งตัวแบบนี้มิดชิดมาเป็นแฟชั่น

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าไอ้แบรนด์เนมที่ว่า
มันของจริงของปลอมยังไง มันอาจจะตบตาก็ได้
ใช่ไหมไปหาของปลอมมาให้ดูเหมือนกับพุ่งเป้าไปที่คนที่
มีตังค์หน่อยใช่ไหม แต่มันมีสิ่งหนึ่งค่ะที่คนร้ายทิ้งร่อง
รอยเอาไว้แต่ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นตามตัวคนร้ายมาได้หรือ
เปล่าครับก็คือรอยเท้าของคนร้ายค่ะนี่ค่ะรอยเท้าของคนร้าย
คนร้ายกระโดดขึ้นไป รู้วิธีการเหยียบคือเหยียบที่ขอบกระจก
ไม่ให้กระจกแตกครับแต่ทิ้งฝุ่นเอาไว้ค่ะอ่าและพอตรวจสอบด้วย
พันบาทนะคะ คนก็เลยสงสัยว่าสงสัยจริงถ้าคนร้ายมี
สตังค์ ซื้อเสือผ่ารองเท้ากระเป๋าซื้อปืนเป็นแสนได้ขนาด
นั้นอะครับแล้วจะมาจี้ชิงทองทำไมอะคุณเอาปืนไปขายก็เป็น
แสนแล้วนะ ใช่ ปืนก็เป็นแสนที่เก็บมูลค่าที่ได้ไปเนี่ยหกแสนกว่า เท่านั้นนะฮะ
เสียงอีกตั้งหลายหมื่นไอ้ที่ไปต่อปลายปืนอะแต่ว่าตอนที่
ไปก่อเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่เขากำลังจะปิดร้านไงใช่ไหมถ้าเป็นช่วง
ที่ยังไม่ได้เก็บทองไปมากกว่านั้นที่จะเข้าตู้อะไรไป
พวกนี้เนี่ย เห็นบอกเหลืออยู่สามถาดเนี่ยที่แขวนอยู่เนี่ย ถ้า ถ้าไป
ตอนที่ทองยังอยู่เต็มตู้มันอาจจะได้เยอะกว่านี้แต่คน
ร้ายก็เลือกเวลาห้างใกล้ปิดเพราะคนน้อยเออซึ่งก็ซึ่งมันก็
ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคนน้อยเนี่ยเห็นไหมตอนที่ที่กวาดทองไปเนี่ยได้ไปน้ำ
หนักรวมในยี่สิบแปดบาทนะฮะมูลค่าก็ประมาณหกแสนกว่าบาท แต่ทีนี้ค่ะรอย
ฝุ่นฝุ่นที่ติดอยู่ที่รองเท้าแล้วก็ไปทิ้งร่องรอยเอา
ไว้บนกระจกเคาน์เตอร์เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าต้องแกะรอยฝุ่น
ตรงนี้คือก่อนหน้านี้ภาพที่เห็นก็คือเห็นคนร้ายขี่รถ
จักรยานยนต์เข้ามาที่ห้างคือแต่งตัวแบบนี้มาพร้อมเลย
แต่ไม่รู้ว่าคนร้ายไปเหยียบพื้นที่ตรงไหนที่เป็นดินเป็นฝุ่นเยอะ
ถึงขั้นที่ว่าเดินเข้ามาฝุ่นติดรองเท้าเพียบเลยอะ
เดินมาแล้วด้วยนะก่อนที่จะกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์นะ
ฝุ่นยังอยู่ไงอ่า
หมายความว่าคือต้องไปเหยียบฝุ่นอะไรสักอย่าง
ตรวจสอบฝุ่นตรงนี้ไปเทียบเคียงกับพื้นที่ใกล้เคียงตรงนั้นน่ะ

แล้วตรงนี้มันเป็นหลักฐานได้นะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าหนึ่งก็คือถ้ามีใครไปเจอรองเท้าแบบนี้ถูกถอดทิ้งไว้

เบอร์รองเท้าของคุณที่ใส่เนี่ยมันขนาดพอเหมาะพอดีกับร่องรอยที่อยู่ที่ตรงตู้กระจกนี้หรือเปล่า
ก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ตามไปจนถึงตัวคนร้ายให้ได้นะคะครับ
มันก็ต้องหาจากพวกนี้ก่อนนะในช่วงเวลานี้นะครับ
นี่ก็คือสิ่งต่างนะครับที่เป็นหลักฐานที่เห็นจากคนร้ายในภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าดูเรื่องของพฤติกรรมการใช้ปืนนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
ที่ลบบุรีเนี่ยจะมีสนามฝึกซ้อมยิงปืนอยู่สองสนามนะครับท่านผู้ชมครับ
สนามหนึ่งก็คือสนามยิงปืนรามเดชะอยู่ในค่ายทหารสมเด็จพระนารายมหาราช
อีกสนามหนึ่งชื่อสนามยิงปืนพิบูลสงครามนะครับ
วันนี้เราก็ไปที่สนามยิงปืนพิบูลสงครามนะครับได้คุยกับเจ้าหน้าที่สนามนะฮะ
สนามยิงปืนพิบูลสงครามเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าจะดูจากรอบสามเดือนที่ผ่านมานะ
ก่อนจะเกิดเหตุจี้ชิงทองที่ห้างที่ลบบุรีเนี่ยนะครับ
ไม่เคยมีคนที่มาซ้อมยิงปืนลักษณะเดินขากระเพลกเข้ามาใช้บริการนะ ค่ะ
เดินแบบคนในกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่มีนะครับ
แล้วก็สังเกตว่าคนร้ายถ้าเป็นเจ้าหน้าที่สนามยิงปืนที่นี่นะคุณเขียนมาสอน
เขาบอกว่าไม่ใช่มืออาชีพในการยิงปืนนะ คือเขามองอีกมุมหนึ่งเลย
อาจจะเป็นคนที่รักแล้วก็หลงไหลเรื่องของอาวุธปืนกลไกของปืน
แม้จะเป็นปืนที่มีแรงถีบก็จริง
แต่การดัดแปลงใส่ที่เก็บเสียงเนี่ย
นี่คือการใช้เพื่อเป็นตัวถ่วงน้ำหนักได้ด้วยนะฮะ

วงน้ำหนักไปที่ปลายกระบอกปืน
เพราะฉะนั้นถ้าแบบเป็นมืออาชีพแบบจริงเลยนะ
ถ้าไม่คำนึงถึงเรื่องเสียงที่ไม่อยากให้ได้ยินอะไรอย่างนี้นะ
อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้เพื่อจะถูกน้ำหนัก
อันนี้อาจจะตั้งใจใช้เพื่อถ่วงน้ำหนักให้ ปืนไม่สะบัดนะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่สนามบอกว่ามั่นใจว่าคนร้ายไม่ใช่มืออาชีพ
ในการมาก่อเหตุจี้ชิงทอง
ดูจากลักษณะของการกวาดทองคำอีก
ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยถ้าคนร้ายตั้งใจใช้กระบอกเก็บเสียง
เพื่อถ่วงเวลาให้คนได้ยินช้าที่สุดแล้วมาป้องกันช้าที่สุดเนี่ยนะ
ยิงเขาไปแล้วบาดเจ็บก็มีเสียชีวิตก็มี
คนร้ายตอนที่ปีนไปอยู่บนตู้เนี่ยนะฮะตู้ทองเนี่ยมีเวลาถือว่าเยอะมาก
แต่ดูท่าทางแล้วรีบหยิบทองคำใส่กระเป๋าแบบลุกลี้ลุกหล่นนะฮะ
แสดงว่าไม่ได้ใจเย็นแบบเลือดเย็นขนาดนั้น
คนร้ายเลือกเข้ามาก่อเหตุคงจะประสงค์ต่อทรัพย์นี่แหละนะครับ
แต่จะมีเหตุประสงค์อะไรในการที่ต้องไปกราดยิง
เขาเจ็บคนเขาตายก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อไป
แต่นายคนนี้เนี่ยแสดงว่าคือก็รีบหยิบโกย
ไม่ใช่แบบว่าค่อยหยิบเอาให้เยอะที่สุด จนพอแล้วแล้วก็ค่อยเดินออกไปก็ไม่ถึงขั้นนั้น
ส่วนปืนกับกระสุนปืน ที่เห็นในที่เกิดเหตุนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่สนามยิงปืนบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการเท่านั้นนะครับที่มี
คนทั่วไปก็มีได้ปืนชนิดแบบนี้กระสุนชนิดแบบนี้
ทีนี้ค่ะเรื่องของท่าเดินของคนร้ายที่เดินกระเพลกเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยส่งข้อความมาเยอะว่าเขาแกล้งเดินกระเพลกหรือเปล่า
เพราะว่าเดินกระเพลกแต่ตอนที่กระโดดขึ้นไปที่เคาน์เตอร์ร้านทองอะ
โอ้โหมันกระโดดแบบคล่องแคล่วกระโดดขึ้นกระโดดลง
คือกระโดดจากพื้นแล้วจำขึ้นไปทีเดียวกระโดดขึ้นไปทีเดียว

ไม่เชื่อท่านอยู่ที่บ้านท่านเห็นโต๊ะเห็นเก้าอี้เนี่ยท่านลองกระโดด
ขึ้นดูไม่ง่ายขนาดนั้น แต่ถ้ามันกระเพลกจริงถ้าโจรขากระเพลกจริงนะคะ
ตำรวจบอกว่ามันคล้ายกับคนร้ายที่เคยไปก่อเหตุจี้ชิงทองที่ร้านทองที่ภูเก็ตเมื่อปี สองพันห้า
โอ้เท่าไหร่เจ็ดปีเลย ครั้งนั้นเนี่ยคนร้ายได้ทองไปเป็นหลักล้านบาท ครับ
แล้วยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูภาพที่ภูเก็ตนะคะนี่ค่ะ ตอนนั้นมีคนตายด้วยนะ
แล้วก็จะมาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีล่าสุดนะคะ
นี่คือเดินเข้าไปแล้ว นี่นี่เห็นไหม ใช่ค่ะคือ ทางรองผบตรบอกเองเลยว่ามันคล้ายกัน
มีจุดที่คล้ายกันหลายอย่างนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางปีห้าหก
ลักษณะการเดินของคนร้ายขากระเพลกเหมือนกัน
ท่าทางการเปิดประตูอ่าเขาวิเคราะห์กันว่ามันคล้ายครับ
การยิงคนที่ไม่เกี่ยวข้อง มีการยิงซ้ำจนเสียชีวิตค่ะ
ที่ลักษณะการกวาดทองเข้าเป้หลายอย่างมันคล้ายค่ะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนให้ข้อมูลเองนะคะ
ว่าต้องเทียบเคียงกับเหตุการณ์นี้ด้วยเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนให้ข้อมูลเองนะคะ

แล้วก็เท้าสองข้างจะแบะออกเมื่อเข้า

ฝังอยู่เขาก็จะใช้ปืนยิง
ทั้งที่คนนั้นเนี่ยก็คือเป็นลูกค้า

ก็จะยิงซ้ำเหมือนกับ

เทียบเคียงกับลบบุรีทางฝั่ง
วามือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภู
เก็ตเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย

คือที่ ลบบุรี

ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าบายพาส

ส่วนสูงของคนร้ายคือใกล้เคียงกันมาก

ภูเก็ตเนี่ยคนร้ายใส่เสื้อเชิดสีดำแขนสั้นกางเกงยีนขายาวสีดำ
รองเท้าหนังสีดำใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบปิดบังใบหน้าด้วยผ้าปิดจมูกสีขาว
แล้วที่คอผูกผ้าสีขาวลักษณะท้วมหน่อย
แต่สิ่งที่บอกว่าคล้ายกันคือการเดินกระเพลกอะค่ะ
อันนี้คือเขาบอกว่าคล้ายเจ้าหน้าที่บอกนะคล้ายกับคนขาผิดรูปอืม
แล้วก็ตอนเดินเปิดประตูนี่ลองลองดู ตอนเดิน อ่า ตอนเดินสองฝั่งนี่เห็นไหม
คล้ายไหมคะ คือไม่ไม่ได้กระเพกมากแต่ดูเหมือนขาไม่เท่ากันนิดนึงอย่างเงี้ย
ช่วงที่เปิดประตูร้านเข้าไปตรงปรีเข้าไปที่เคาน์เตอร์ทองเนี่ยค่ะ
คนร้ายที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะเอามือขวาชักปืนออกมาจี้พนักงาน
มือซ้ายดึงทองจากตู้ที่ภูเก็ตมีคนเสียชีวิตคือพลเมืองดี
เข้าไปช่วยเข้าไปห้ามเข้าไปขวางคนร้ายยิงเจาะอกในระยะเผาขนแบบไม่ลังเลเลยนะคะ
แล้วยิงซ้ำด้วยยิงซ้ำอีกนัดหนึ่งจนเขาเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยคนร้ายเดินเลาะไปตามเคาน์เตอร์
เอามือซ้ายดึงทองรูปภัณฑ์มาได้ทั้งสร้อยที่เป็นสร้อยคอ
สร้อยข้อมือเหตุการณ์ที่ภูเก็ตเมื่อปีห้าหกคนร้าย
ได้ทองคำไปน้ำหนักร้อยหกบาทมูลค่าประมาณสองล้านสามแสนบาทนะคะ
แล้วก็หนีไปและตอนหนีมันคล้ายกันตรงที่ยิงปืนเปิดทาง
เหมือนกับที่ลบบุรีล่าสุดคือหนีไปด้วยคือยิงปืนไปด้วย
แต่ที่ภูเก็ตตอนนั้นเนี่ยได้ทองไปเยอะ เยอะมากค่ะ
กลางวันอยู่เลยเนี่ยฮะกวาดแบบเดินไล่กวาดเลยอะ
แล้วตอนนั้นน่ะมีการตั้งค่าหัวรางวัลนำจับตั้งสองแสนบาทนะคะ
แต่ยังจับไม่ได้นะคุณผู้ชม ยังจับไม่ได้ เจ็ดปี
มันก็สมมุติถ้าเป็นคนเดียวกันนะแล้วเจ็ดปียังจับไม่ได้นะ
แล้วมันมาก่อเหตุครั้งนี้ในอุกอาจกว่าครั้งที่แล้วอีก
แม้จำนวนทองจะน้อยกว่านะแต่ว่าคราวนี้ตายสามเจ็บสี่

ไปหนึ่งคนคือพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยมาห้ามนะคะครับ
สิ่งที่ตำรวจบอกว่ามันคล้ายคือเรื่องของการลงมือยิงเหยื่ออย่างเลือดเย็น
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการใช้ปืน
ทั้งสองเหตุการณ์เลยคือคนร้ายเชี่ยวชาญเรื่องของปืนครับ
ส่วนเรื่องของการเดินกระเพลกนิดหน่อยเหมือนกับขาไม่เท่ากัน
เหตุการณ์ที่ภูเก็ตเนี่ยมันจะเห็นภาพคนร้ายเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าขาซ้ายใส่ถุงเท้า
แต่ขาขวามันมองไม่เห็นถุงเท้ารูปร่างผิดส่วนเหมือนกับขาไม่เท่ากันไม่สมส่วนอะ ครับ
อืมทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูนะคะว่าอะไรที่เหมือนอะไรที่ต่างนะคะ
ระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับที่ลพบุรีล่าสุดนะคะ
สิ่งที่เหมือนคร่าวคือหนึ่งคนร้ายลักษณะขาเป๋สองเหตุเกิดในห้างเหมือนกัน
สามช่วงเวลาเกิดเหตุก็คือช่วงเวลาร้านทองใกล้ปิดช่วงหัวค่ำเหมือนกันสี่ใช้ปืนในการก่อเหตุเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ
ห้าคือยิงคนแบบเลือดเย็นเขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรเลยอะยิงเลยอะยิงคนที่ขวางหน้าเลยอะ
คล้ายกันเลยชำนาญในการใช้ปืนเหมือนกันแล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์เหมือนกัน
อันนี้สิ่งที่ถือว่าคล้ายกันกับสองเหตุการณ์นี้นะคะแต่ที่ต่างก็มีนะคะ
ที่ต่างก็คือที่ภูเก็ตนะคะคนร้ายไม่ได้ใช้ปืนที่เก็บเสียงได้นะคะอืม
แล้วลักษณะการแต่งกายอันนี้ต่างที่ภูเก็ตใส่แค่หน้ากากอนามัยปิดหน้า
หมวกกันน็อกครึ่งใบ แต่ที่ลบบุรีเนี่ยแต่งตัวแบบเต็มยศอะ ครับ
ใส่หมวยโม่งเลยอะ และที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ
หายไปอย่างไร้ร่องรอยเพียงแต่ว่าที่ภูเก็ตหายไปนานกว่า
หายไปเจ็ดปี ส่วนที่ลบบุรีนี่หายไปสองวันเต็มเต็ม ยังจับไม่ได้
นะครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับ
มีผู้เสียชีวิตสามศพค่ะนะฮะก็คือผู้ที่เป็นพนักงานหญิงของร้านทอง
หนึ่งศพรอปภของห้างหนึ่งศพแล้วก็เด็กชายวัยสองขวบ
ถูกกระสุนเข้าที่หน้าผากไปอีกหนึ่งศพมีผู้เจ็บอีกสี่คนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับซึ่งผู้บาดเจ็บสี่คนณขณะนี้นะครับ
เราไปตรวจสอบไปถามอาการมาให้แล้วนะครับสี่คนนี้นะครับ
มีนายประเสริฐคงมะลินี่เป็นรอปภคนแรกเลยที่คนร้ายมาถึงยิงใส่เลย
หันหลังอยู่แล้วกระสุนเฉียวที่ บริเวณตัวด้านบน
แล้วก็พุ่งไปโดนน้องไทตันอะค่ะนายประเสริฐคงมะลิตอนนี้นะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าที่หน้าอกเหมือนกันนะครับ
เลือดหยุดไหล ลงปอดแล้วนะครับอาการดีขึ้นแล้วรู้สึกตัวแล้ว
สามารถพูดคุยได้แต่หมอยังไม่ได้ผ่าตัดเอากระสุนออกนะฮะ
อ่าตอนนี้อาการถือว่าดีขึ้นนะครับ คนที่สองนะครับ
คนที่สองนี่คือนางสุภาวดีชุนสนิทอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นภรรยาที่มายืนเลือกทองกับสามีที่หน้าร้านทองพอดีนะครับ
นางสุภาวดีถูกยิงเข้าที่ท้องกับแขนซ้าย ได้รับการผ่าตัดแล้ว
ตอนนี้อยู่ในช่วงการสังเกตอาการอยู่ที่โรงพยาบาล
ระบบความดันค่อนข้างดีหลังผ่าตัด แล้วก็รู้สึกตัวดี
แต่ยังไม่สามารถพูดคุยได้มากนัก
เพราะได้รับการผ่าตัดเมื่อคืนนี้เองนะครับยังพูดคุยไม่ได้นะครับ
สามีของนางสุภาวดีนะครับก็คือนายุทธการชุนสนิทที่ยืนอยู่ด้วยกัน
ลูกสาวก็อยู่ด้วยนะ โชคดีมากลูกสาวไม่โดนไปด้วยนะครับ
นายุทธการอายุสี่สิบสามนะครับเป็นเจ้าของร้านไอติมดังที่ลบบุรีด้วยนะครับ
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกขวานะฮะช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแพทย์อนุญาตให้ญาติสองคนเข้าไปเยี่ยมได้นะครับ
ตอนนี้ผู้ป่วยยังไม่ได้รับการผ่าตัดนะครับต้องรอดูอาการก่อนนะ
อ่าแล้วแพทย์จะแจ้งเรื่องการผ่าตัดเอากระสุนออกอีกครั้ง
แต่ก็พูดคุยได้สื่อสารได้นะครับและอีกคนนึงนะครับที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือพนักงานในร้านทองนะครับนางสาวเปมิกากลิ่นดอกแก้ว
ถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าอกขวาและขาซ้ายตอนนี้แพทย์ผ่าตัดให้แล้วนะครับ
สามารถพูดคุยได้นะฮะอ่าซึ่งล่าสุดนะครับอ่า
ทางแพทย์โรงพยาบาลพระนารายมหาราชพบว่าอาการเส้นเลือด โป่งพองด้วยนะครับที่หัวไหล่
ขวาก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจุลาลงกรแล้วนะครับสำหรับนางสาวเปมิกา นี่นะฮะ โอ้โหครับก็ ค่ะ นี่ คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
น้องไทตันเด็กชายวัยสองขวบหัวหน้ารอปภที่กำลังจะไปล็อกประตู
ไม่ให้คนร้ายออกไปรวมถึงพนักงานสาวของร้านทองเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวคือยังทำใจไม่ได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น้องไทตันเป็นเด็กอยู่เลยอะค่ะแล้ววันนี้วันเด็กอะ
แล้วเรื่องแบบนี้มันยิ่งสะเทือนใจจริงจริงนะคะใช่ทีมข่าวของเราเนี่ย
พาคุณผู้ชมไปที่วัดหัวช้างค่ะเป็นวัดที่จัดงานศพ
ให้กับน้องไทตันนะคะเมื่อวานให้เห็นบรรยากาศไปแล้ว
ตอนที่รับศพมาคุณพ่อเนี่ยเป็นคนไปอุ้มร่างของน้องไทตันลงมาจากรถกู้ภัยอะ ครับ
มารดน้ำร้องไห้ตลอดเวลาซึ่งเมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่ก็ทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องไทตัน
นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปมาที่วัดหัวช้างนะคะ ครับ
คุณพ่ออนุชาวงอยู่คุณแม่วิไลวันยังรอด
คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าในวันเด็กทุกปีอะค่ะ
จะพาน้องไทตันไปเที่ยวงานที่กองบินดูเครื่องบิน
แล้วก็ไปร่วมงานที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่ง แต่ภาพวันเด็กเหล่านั้น
จะไม่มีอีกแล้วนะคะพ่อกับแม่เนี่ย
พอขับรถผ่านโรงเรียนคือน้ำตาไหลเลยไม่สามารถไปเที่ยววันเด็กได้
เหมือนครอบครัวอื่นเพราะน้องไม่อยู่กับพ่อกับแม่แล้วอะค่ะ
เราพาเขาไปตั้งแต่เขาได้เดือนเดือนเดือนแรกเลยตั้งแต่ที่ว่าอ่อน
เพราะเขาออกเขาเกิดวันที่ยี่สิบธันวาพอปีใหม่มันก็วันเด็กแล้ว
เราก็พาไปกองบินเลยปีแรกก็ยังไม่ทันรู้เรื่อง
เราก็พาไปเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นวันเด็กพอปีที่สองก็พาไปกองบินเหมือนเดิม
แต่แล้วก็มามาจบที่ไทยรัฐเพราะมันเป็นทางผ่านกลับบ้านอยู่แล้ว
ไทยรัฐเขาก็ไปไปดูไปเล่นคือเขายังอย่างตอนนั้นก็ขวบกว่าเนาะ
ยังยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ผ่านมาเนี่ยคือยังยังตอบผมไม่ได้ แต่ก็ ไปแล้ว ตั้งกี้ผ่านก็ มันก็คิดอะนะ

เราก็คิดว่าให้เป็นวันเกิดเขาด้วยเพราะวันที่ยี่สิบ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปไปดู วันเด็กแล้วเดี๋ยว
แต่ของอะไรคือเราไม่ได้คิดว่าจะซื้ออะไรให้เพราะ

ไม่ได้ซื้ออะไรฟุ่มเฟือยแบบต้องทุกปีทุกปีเลยนะคือเอาตามที่ว่าเราสะดวก
คุณผู้ชมคะงานวันเด็กที่ทอดอนเมืองอะค่ะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพว่าพี่นักบิน
ฮอีซีเจ็ดสองห้ากองบินสองกองทัพอากาศลพบุรี
ร่วมไว้อาลัยให้กับน้องไทตันนะคะติดป้ายเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยติดไว้แบบนี้เลยร่วมไว้อะไรให้กับน้อง
คือน้องเขาไปเที่ยวงานวันเด็กปีก่อนก็ชอบไปดูเครื่องบินไง
ข้อมูลว่าน้องชอบใช่ไหมฮะพี่ก็ร่วมแสดงความอาลัย
แต่ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของน้องบอกว่าตอนนี้ในโลกโซเชียล
มีการทำคลิปล้อเลียนการแต่งกายของคนร้ายที่ก่อเหตุนี้
ทางครอบครัวบอกว่าบางเรื่องเนี่ยค่ะเวลาทำคลิปทำภาพทำอะไร
แบบนี้ ครอบครัวที่เขาสูญเสียเขารับไม่ได้เขาสะเทือนใจ
คือเหมือนกับเอาความเจ็บปวดของคนอื่นมาล้อเล่น
เนี่ยฮะ เนี่ยวันนี้วันเด็กไงบางคนก็แต่งแล้วก็โพสต์บอกว่าเนี่ย เนี่ยค่ะก็เลยฝากหน่อย
จะออกไปเที่ยวงานวันเด็ก ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรควรทำ

ตัวผมยังยังไม่ได้ดูนะแต่คือก็มีคนเอามาให้ดูบ้างนิดหน่อย
แต่ผมก็คิดว่าการที่ว่ามันไปล้อเล่นกับความรู้สึกของผู้คนที่เขาสูญเสียเนี่ยมัน
มันไม่ใช่เรื่องดีแล้วถ้าคือคนที่เป็นคนที่ทำคลิปทำวิดีโอออกมา
ถ้าเป็นเด็กอนุบาลที่ไม่มีความรู้หรือวุฒิภาวะมันก็เราก็ไม่ถือโทษโกรธกัน
แต่ถ้าทำมาแล้วเขามีวุฒิภาวะแล้วโตพอที่จะมีความคิดแล้วว่า
สิ่งที่คุณทำออกมาเนี่ย คุณอาจว่าไม่ไม่ทบกระเทือนต่อคุณหรอก
แต่คนที่เขาสูญเสียเนี่ยมันเหมือนคุณเอาเขาเป็นแผลอยู่
คุณเอาเล็บไปสะกิดแผลเขาเขาจะเจ็บไหม คือให้คิดเอาเอง
ให้คนที่ทำคลิปออกมาคิดเอาเองว่ามันสมควรไหม คือผมจะไม่ไม่ว่าว่าคุณไม่สมควรทำ
แต่ผมให้คุณคิดเอาเองว่าการที่ว่าคุณเอาความรู้สึกความสูญเสียของคนอื่นเข้ามาล้อเล่น
ในในในความ ในความสนุกสนานของคุณ ก็เหมือนคนที่เขาเป็นแผลอยู่แล้วคุณเอานิ้วไปสะกิดแผลเขานั่นนะครับ
คุณคิดว่ามันมันเจ็บไหมสมควรไหมแค่นั้นครับ
ก็อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่บอบบางแล้วก็สะเทือนใจกับครอบครัวที่เขาสูญเสียจริงแล้วคนร้ายไม่ใช่ฮีโร่นี่คะ
คนร้ายคือคนที่สมควรจะโดนประนามไม่ควรจะไปแต่งตัวเรียนแบบเขา

ส่วนการจัดงานศพให้น้องไทตันนะคะคือทางครอบครัวบอกว่าตอนแรกไม่มีเงินจัดงานให้ลูกด้วยซ้ำไปขอกู้เงินจากคนรู้จัก
แต่สื่อมวลชนที่ไปทำข่าวก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะคะคือนักข่าวเองที่ไปทำข่าวก็รวบรวมสตางค์กันด้วยนะ
ก็ช่วยเหลือนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยเหลือนะคะคนก็บริจาคไปเป็นหลักแสนแล้วคนที่รู้ข่าวก็ร่วมทำบุญกันเยอะเลยนะคะ
ได้รับการช่วยเหลือจากห้างโรบินสันร้านทองออโรราร้าน เอ็ม เค แล้วก็บริษัทที่แม่ของน้องไทตันทำงานทำงานอยู่
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะปิดรับบริจาคนะคะไม่อยากให้สังคมมองว่าหากินกับความสูญเสียของลูกชายค่ะ
ก็คือครอบครัวของนายธิรชัดนิ่มมานะครับซึ่งเป็นหัวหน้ารอปภนะครับ
เป็นรอปภคนสุดท้ายที่เห็นคนร้ายก่อเหตุและกำลังจะออกไป
ก็ไปล็อกประตูพยายามจะวิ่งหนีนะฮะถูกมันยิงใส่เลยแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนสาวของนายธิรชัดนะครับ
เมื่อช่วงเช้านิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายธิรชัด
จากจุดเกิดเหตุในห้างเนี่ยครับ เพื่อจะ เชิญดวงวิญญาณกลับไปที่วัด
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะครับ แม่ของนายธิรชัดบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่า จนถึงตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้และบทลงโทษของคนร้ายคนนี้
สำหรับแม่นะ มีโทษเดียวเท่านั้นคือต้องประหารชีวิต
มารับดวงวิญญาณลูกไปแล้วนะไปอยู่บ้านนะ ไปที่วัด
นะคะไปทำงานศพ แล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อ
ก็จะเอาไปไว้ที่หลังโรงแล้วก็ก็ต้องทำ

มันเป็นทรายค่ะ เป็นทรายจะเอามาปั้นเป็นรูปรูปของลูกชาย

วันนี้วันเด็กด้วยแล้วลูกชายของพี่เขานี่จะได้รับรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณพ่อไหมครับ
เขายังเล็กมากคงจะไม่รับรู้อะค่ะเขาก็ยังเล่นล่าเริงเหมือนเดิม
คือก็จะรู้ว่าพ่อถูกยิงแล้วก็พ่อมีเลือดไหลแค่นั้นเอง
คุณย่าเองคิดว่าจะค่อยอธิบายให้กับน้องฟังต่อไปใช่ไหม ใช่
พอเขาโตขึ้นเขาก็จะค่อยบอกกับเขา
แม่มีอะไรอยากฝากฝากบอกคนร้ายที่เขาทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
แม่ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเขาเป็นแบบ ใจร้ายมากอะโหดร้ายมาก
ถ้าจับได้ก็อยากให้ประหารเลยอยากให้เขาตายไปตามกัน
ศพของนายธิรชัดตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมเงินเจริญศุกร์นะครับ
วันนี้เราได้คุยกับแฟนสาวของนายธิรชัดนะฮะซึ่งก็ทำงานเป็นพนักงานรอปภอยู่ที่ห้างเดียวกันนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วมากกระทันหันเกินไป
ก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงห้างใกล้ปิดนะครับนายธิรชัดแฟนของเธอก็เดินไปตรวจสอบความเรียบร้อย
จุดต่างของห้างเพราะเป็นหัวหน้ารอปภนะครับ เป็นช่วงที่จะต้องเตรียมปิดประตูทางเข้าออกอยู่แล้วนะครับ
ระหว่างที่กำลังจะปิดประตูห้างตอนนั้นเห็นคนร้ายก่อเหตุชิงทองนะฮะ
แล้วก็ยิงลูกค้ายิงพนักงานของร้านทอง ด้วยความที่ปกติเป็นคนรักความถูกต้องอยู่แล้ว
ก็เลยอยากจะช่วยจับคนร้าย นายธิรชัดแฟนของเธอก็ตัดสินใจเดินไปกดปุ่มปิดประตูนะฮะ
เพื่อไม่ให้คนร้ายหนีแต่ปรากฏว่าถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิต
บอกว่าชีวิตของเธอกับนายธิรชัดกำลังไปได้ด้วยดี
วาดฝันกันไว้ว่าจะช่วยกันทำงานเก็บเงินซื้อรถซื้อบ้านมีลูกอยู่ด้วยกัน
สิ่งที่คนร้ายก่อเหตุถือว่าโหดเยี่ยมอมหิตเกินมนุษย์
ทำลายความฝันของเธอจนพังทุกอย่าง
เธอบอกว่านายธิรชัดเป็นคนดีรักความยุติธรรมรักความถูกต้อง
แต่เธอไม่ต้องการฮีโร่
แฟนสาวของนายธิรชัดบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการฮีโร่นะครับ
ทำไมการเป็นฮีโร่ต้องจบลงด้วยการถูกยิงตาย
อยากถามคนร้ายว่ามาฆ่าแฟนเธอทำไม มาทำลายความฝันของเธอทำไม
เขาเห็นท่าไม่ดีแล้วของคนร้ายที่เข้ามาก็คือว่าเขาก็เดินตามหลัง
ลูกค้าเดินออกไปแล้วสองคนค่ะแล้วทีนี้แกก็ปิดได้
ปิดประตูได้ประมาณสักสองหรือสามนาทีแกก็เข้ามา
แล้วทีนี้แกเห็นท่าไม่ดีแกยึกยักจะออกก็ไม่ออก
ก็คือเข้าไปในร้านค่ะก็คือแบบว่าก็ไม่ทันแล้วพี่เขาก็โดนยิง
หนูอ้อมไปทางนู้นแล้วไปกันลูกค้าเสร็จมีพี่ช่างเดินออกมา

คือพี่เอโดนยิง
มันวันนั้นหนูซุดเลยหนูทำอะไรไม่ถูก
ก็คือพยายามเหมือนกับว่าไม่ให้คนร้ายออกไม่ให้หลบหนี
ก็มันเป็นหน้าที่ของเขา เหมือนกับว่าเขาทำดีแล้ว
แต่หนูไม่ต้องการฮีโร่หนูไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้น
หนูอยากได้ศพเขากลับมา
ชีวิตพวกหนูกำลังไปได้สวย
คือจะมีอะไรด้วยกันแล้ว

ใช่ลำบากมาลำบากมาด้วยกันแล้ว
ก็คือเขาเคยพูดกับหนูนะบอกว่าพี่ไม่มีอะไรนะ
พี่ไม่มีเงินพี่ไม่มีรถอย่างคนอื่น
หนูจะทนลำบากกับพี่ได้ไหม

แกบอกว่านี่รถอะพี่เอาสีนี้นะ
มันจังเกินไปพี่อยากได้สีแดงแบบเลือด
ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
นี่แหละฮะอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียไปจากเหตุการณ์นี้
ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปคุยกับคุณแม่ของรอปภ.
ที่ถูกยิงคนแรกเลยในเหตุการณ์นี้ค่ะที่เขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คุณแม่วาสนาคงลีเป็นคุณแม่ของนายประเสริฐรอปภที่บาดเจ็บนะคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายยืนดูลูกค้าที่ยืนเลือกทองอยู่
คนร้ายเข้ามาประชิดตัวเลยนะคะแล้วก็เอาปืนเจาะยิง
ลูกชายบอกกับแม่ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เห็นเห็นผู้ชายไปดูลาดเหลาหน้าร้านทองด้วยนะคะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรแต่เนี่ยเห็นไหมคนร้ายมันไปดูลาดเราก่อน
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยก่อนจะมีคนร้ายใส่โม่งมาก่อเหตุเนี่ยนะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะมีคนร้ายเป็นผู้ชาย
มายืนดูลาดเหล่ามาวนเวียนอยู่แถวร้านทองแล้วเดินออกไป
คาดว่าอาจจะเป็นคนที่มาร่วมร่วมเดินดูลาดเหลาส่งซิกส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
อาจจะเป็นอีกคนนึงที่ตำรวจบอกไงว่าคนร้ายอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน
พอคนนี้เดินวนเดินดูลาดเหลาที่ร้านแล้วเดินออกไปคนร้ายก็เข้ามาเลยอะ

ดังไป เด็ก อืม มากันมีละกี่คนครับ

เขาบอกให้พนักงานไก่เคฟซีให้โทรเรียกรถ
บอกว่ามารับผมหน่อยผมถูกยิง
เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งเบาะแสหนึ่งที่จะได้ก็คือ
ตำรวจต้องไปไล่กล้องวงจรปิด

คือย้อนไปอีกวันสองวันก่อนหน้า

ใช่ครับส่วนความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เราไปติดตามจากรายงานสดของคุณภูริพัฒน์บุญนิน

ตอนนี้อยู่ที่สพเมืองลบบุรีนะครับคุณภูริพัฒน์ครับ
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติให้ข้อมูลนะครับว่า

มีข้อมูลที่เข้าใกล้ตัวคนร้ายมากยิ่งขึ้น
หลังนำข้อมูลพฤติการการก่อเหตุของคนร้ายมาเปรียบเทียบ
พฤติการต่างที่ในการก่อเหตุนะครับ
รวมไปถึงมีข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่
ที่มาให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวคนร้าย
ขณะที่ทีมข่าวยังได้รับข้อมูลจากชุดสืบสวนอีกชุดหนึ่งนะครับ
บอกว่านอกเหนือจากการเข้ามาชิงทองแล้ว
คนร้ายน่าจะมีความขัดแย้งอื่นร่วมด้วยครับ

ตำรวจยังคงไล่ล่าเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายอย่างใกล้ชิดนะครับ
ภายหลังจากยกเครื่องสืบสืบสวนชุดใหม่ทั้งหมด
หลังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง
โดยข้อมูลล่าสุดนั้นตำรวจรู้เส้นทางการหลบหนีของคนร้ายแล้ว

คนร้ายขับรถจักรยานยนต์ออกจากห้าง
เลี้ยวขวาย้อนสอนไปทางโพเก้าต้น
ซึ่งเป็นจุดที่สามารถมุ่งหน้าไปยังจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดอ่างทองได้
หรืออาจจะย้อนกลับเข้าจังหวัดรบบุรีก็ได้
ซึ่งระหว่างทางนั้นกล้องวงจรปิดค่อนข้างที่จะห่างไกล
ทำให้กล้องวงจรปิดไม่สามารถจับภาพได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ขณะที่ชุดสืบสวนนั้นยังคงลงพื้นที่ตลอดทั้งวัน
เพื่อไล่กล้องวงจรปิดหาตัวคนร้ายทั้งเส้นทางลบบุรีอายุทยาและสิงห์บุรี
รวมไปถึงตำรวจจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
ยังคงลงพื้นที่อีกรอบเมื่อช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
เพื่อเก็บรายละเอียดในพยานหลักฐานต่างที่ตกในที่เกิดเหตุอีกรอบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งลายนิ้วมือและร่องรอยคราบต่าง
ก่อนที่จะส่งมอบพื้นที่คืนให้กับทางห้าง
เพื่อให้สามารถเปิดทำการได้ในวันพรุ่งนี้
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติบอกกับผมนะครับว่า
ตำรวจใช้พยานหลักฐานสี่อย่างที่จะพิสูจน์ทราบถึงตัวคนร้าย

รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้หลบหนี
และสุดท้ายคือกล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้าย
ก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
โดยทั้งหมดชุดสืบสวนนำมาวิเคราะห์ในการสืบหาตัวคนร้าย
และขณะนี้มีข้อมูลมากพอสมควรที่จะเข้าใกล้ตัวของคนร้ายแล้ว
ทีมข่าวมีข้อมูลจากชุดสืบสวนนะครับได้วิเคราะห์ถึงพฤติการของคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ
เพื่อยิงแข่งขันในเวลาที่กำหนดซึ่งจากการซึ่งจากลักษณะของคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
ทำให้ตำรวจเชื่อได้ว่าคนร้ายน่าจะมีความรู้ในการยิงปืนสูง
เหนือจากนั้นลักษณะของคนร้ายในภาพกล้องวงจรปิดนั้นยังสามารถสันนิษฐานได้นะครับว่า
คนร้ายมีปัญหาในการเคลื่อนไหวที่ขาด้านซ้ายหรืออาจจะมีการใส่ขาเทียมที่ขาด้านซ้าย
เพราะลักษณะการเดินหรือการกระโดดของคนร้ายมีความผิดปกติจากคนทั่วไป
และนอกเหนือจากนั้นยังมีการใส่ถุงเท้าที่ขาซ้ายเพียงขาเดียวเท่านั้น
โดยหลังภาพกล้องวงจรปิดถูกเผยแพร่ไป
ทำให้มีชาวบ้านในพื้นที่มาให้ข้อมูลกับชุดสืบสวนมากพอสมควร
ถึงความชัดเจนในตัวของผู้ต้องสงสัยที่มีเพียงไม่กี่คนในพื้นที่
ทำให้ชุดสืบสวนต้องสกรีนหาผู้ที่ต้องสงสัยที่ใกล้เคียงมากที่สุด

ตำรวจมีการเข้าไปตรวจดีเอนเอและอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่บางคน
ค่ายทหารบางแห่งในพื้นที่รบบุรี
ซึ่งมีการตรวจตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
และช่วงกลางวันของวันนี้ยังมีการตรวจค้นอยู่
คุณผู้ชมครับข้อมูลใหม่ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับมา
ซึ่งเป็นแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
ขณะนี้ตั้งข้อสังเกตและอาจจะเป็นแรงจูงใจ

ความขัดแย้งของตัวคนร้ายกับผู้เสียชีวิตที่เป็นพนักงานร้านทองแห่งนี้
ว่าเคยมีความรู้จักหรือขัดแย้งกับชายที่มีลักษณะคล้ายกับคนในเครื่องแบบหรือไม่
สิ่งที่ทำให้ชุดสืบสวนมุ่งประเด็นนี้เพราะหากเปรียบเทียบลักษณะของการก่อเหตุคนร้ายแล้ว
จะพบนะครับว่าทันทีที่คนร้ายเข้ามาไม่มีท่าทีที่จะพุ่งเข้าไปชิงทองคำที่อยู่ในตู้โดยทันที
แต่กลับมีการกราดยิงบุคคลต่างในร้านก่อนแล้วถึงมีการปีนตู้กระจกเข้าไปเอาทองในภายหลัง
ลักษณะคล้ายมีความโกรธแค้นบางอย่างซึ่งผิดจากโจรทั่วไปที่จะพุ่งเข้าไปเอาทองเลย
ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ตำรวจมีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
และยังพบว่าบางส่วนนั้นให้การมีพิรุษทำให้มีการพุ่งเป้าในประเด็นนี้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับในทุกวันนั้นจะมีการประชุมที่สพเมืองลบบุรีแห่งนี้ในเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ
เพื่อที่จะให้ชุดสืบสวนที่ลงพื้นที่ไปทำงานในที่ต่างนั้น
กลับมารายงานสถานการณ์ให้กับรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบ
และในวันพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวเกิดขึ้นในเวลาเก้านาฬิกาอีกด้วยครับ
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูทรเมืองลบบุรีครับ

ก็ต้องรอดูนะครับว่าจากนี้ไปข้อมูลต่างที่ตำรวจได้มาเนี่ย
จะนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้ายคนนี้ได้เร็วมากน้อยขนาดไหน
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็เริ่มมีประชาชนที่เห็นเบาะแส
เห็นคนร้ายเขาให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วนะคะ
มีคนนึงค่ะเขาบอกว่าเขาเห็นคนร้าย
จอดติดไฟแดงอยู่หลังจากก่อเหตุแล้ว
แล้วจำได้เลยว่าคนร้ายแน่จำการแต่งตัวได้

ใช่ค่ะการแต่งตัวเนี่ยมันใช่เลย
มันใช่คนร้ายในภาพจากกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
เป็นพนักงานร้านในห้างสรรพสินค้านะคะ

เมื่อช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะ

บอกว่าตอนที่เธอขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

ขี่รถจักรยานยนต์ฟีโน่สีแดงขี่นำหน้าเธอแล้วก็จอดติดไฟแดง
สี่แยกโรงพยาบาลอนันทมหิดล แล้วก็ขี่เข้าไปในซอยโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ซอยนี้สามารถเข้าชุมชนหลังวัดดงสวองหรือจะทะลุเข้าศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธกองทัพบกก็ได้
หรือจะลัดเลาะไปในพื้นที่เขตตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีก็ได้
เป็นทางที่ทะลุได้หลายเส้นค่ะครับเธอบอกว่าใช่แน่คนที่เธอเห็นคือคนร้ายแน่นอน
เพราะลักษณะการแต่งตัวมันใช่เลยค่ะแล้วจอดติดไฟแดงอยู่ใกล้ใกล้กันเลยค่ะ
รถจักรยานยนต์ของคนร้ายอยู่ในช่องซ้ายสุดของถนน ของเธออยู่ในช่องขวาสุด
ตอนติดไฟแดงเธอหันไปมองด้วยนะคะเธอเห็นด้วยว่าคนร้ายทำท่าลุกลี้ลุกลนหงุดหงิดโวยวายผิดปกติ
ไม่เหมือนคนที่เขาจอดติดไฟแดงปกติทั่วไปครับเธอกลัวเธอก็เลยไม่กล้าเข้าใกล้
แต่เธอดูเธอมองเพราะเธอเห็นว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้มันผิดปกติแต่งตัวมิดชิดดูลุกลี้ลุกลนนะคะ
แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปทางโรงพยาบาลอนันทมหิดลเธอก็ขี่กลับบ้านไปบอกคนที่บ้าน
ระหว่างทางที่จอดติดไฟแดงอยู่นะคะเธอบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนสูงไม่ค่อยมากเท่าไหร่
ไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไปชุดที่ใส่คือชุดเดียวกันกับที่ใช้ก่อเหตุเลยค่ะเธอบอกมันใช่เลย
ดูภาพดูข่าวดูกล้องวงจรปิดมันชุดนี้แหละเธอบอกว่าตอนแรกไม่มั่นใจเท่าไหร่
กลับบ้านมาดูข่าวแล้วมันใช่เลยนะคะทั้งชุดทั้งรถเธอก็เลยตัดสินใจให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพราะอยากจะให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ
พอดีติดไฟแดงนี้เขาเหมือนตะโกน แบบพูดอะไรหนูก็ไม่รู้นะว่าหนูใส่หมวกเต็มใบอะจ้ะ ค่ะ รูปร่างตอนที่หนูขี่ตามหนูมองอยู่ว่า หนูมองรถคันนั้นคือตั้งใจมองอยู่แล้ว อืม เห็นรูปร่างรูปลักษณ์
แต่นี่หนูก็มองรถหนูเลยว่ามีมอไซค์คนเดียวแล้วนอกนั้นก็คือรถใหญ่ที่ติดไฟแดงอะ หนู
คิดว่าคงว่าหนูเปล่าแบบมองเขาเพราะว่าหนูมองเขา
เปิดอะ เป็นรถคันนั้นเลยไหมครับที่อยู่ในคลิปเลยไหมที่เห็น

แต่หนูก็ไม่รู้ว่าพี่ว่าใช่เปล่า
จำรถจำรถด้วยเครื่องแต่ง รถ

แล้วก็ไม่มีหมวกที่ว่าสงสัยนะ
เพราะว่าหนูเห็นในคลิปมันไม่ได้ใส่หมวกด้วยว่ะ
แล้วไม่มีทะเบียนด้วย
สีแดงเลยรถนั้นหนูเห็นจำสีได้

เพราะว่าเธอบอกว่านอกจากจำได้ชัดแล้วว่า
รถน่ะใช่เครื่องแต่งกายอะใช่

ตำรวจไปไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดตามถนนได้เลยไง

บอกว่าเวลาก็คือสามทุ่มสิบเจ็ดนาที
ที่เธอจำเวลาได้ก็เพราะว่าเธอเห็นคนร้ายคนนี้

โทรศัพท์บอกพ่อช่วงเวลากี่โมง
ก็เลยพอจะรู้ว่าคนร้ายผ่านจุดแยกไฟแดงตรงนี้

จุดที่เธอบอกว่าเจอคนร้ายเนี่ยนะคะ
ห่างจากห้างประมาณสิบห้ากิโลค่ะ
จากข้อมูลเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ก็คือย้อนไปเข้าถนนเลี่ยงเมืองลบบุรี
เส้นทางนี้ถ้าเป็นคนรู้ทางหรือว่าชำนาญพื้นที่เนี่ยนะคะ
จะสามารถทะลุไปที่โรงเรียนพระนาราย
แล้วก็ไปโรงพยาบาลอนันทมหิดลได้
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้เส้นทางเป็นอย่างดี

แล้ว พลเมืองดีคนนี้เนี่ยบอกว่าไปเจอเนี่ยประมาณสามทุ่มสิบเจ็ด

ใช้เวลาสี่สิบนาทีเกือบห้าสิบนาที

แต่ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นจะไปรัดเลาะทางไหนอะไรยังไงบ้างนะ

จะได้ไปต่อจิ๊กซอตรงจุดนั้นจุดนี้หาภาพจากกล้องวงจรปิด
เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็สั่งการนะครับ
โดยสั่งกำชับไปยังพบตร.
ให้เร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็วนะครับ
โดยมั่นใจว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างแน่นอน
ทีนี้การคาดการณ์นะครับ
หรือว่าการ ดูพฤติกรรมการใช้ปืนหรือการก่อเหตุของคนร้าย
อาจจะเป็นคนมีสีจะเป็นทหารหรือเปล่า

อาจจะไปหลบไปซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ท่านบอกว่ากรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
คนร้ายที่ก่อเหตุจี้ชิงทอง
แล้วก็ยิงคนเจ็บและตายที่ลบบุรี
แต่งกายหรือว่ามีความชำนาญ

จากเหตุการณ์ที่มีแนวโน้มที่ทำให้คิดได้แบบนั้น
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ปัจจุบันก็มีคนหลากหลายอาชีพ
บางครั้งยิงปืนแม่นกว่าทหารก็มีท่านบอกอย่างนี้นะฮะ
และหลายคนก็ได้รับการฝึกในรูปแบบที่คล้ายกับทหาร
ขณะนี้ยังไม่เชื่อเต็มร้อยว่าจะเป็นคนในเครื่องแบบ
ต้องรอการพิสูจน์ทราบจากทางตำรวจก่อน
อย่างน้อยก็ตามนะครับ

ผู้บัญชาการทหารบกได้กำชับไปทุกหน่วยนะครับ
สนับสนุนตำรวจในการทำงาน
จะไปดูบุคคลต้องสงสัยตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยเนี่ย
ทหารพร้อมให้ความร่วมมือเต็มที่
เขากำลังไล่ล่าติดตามตัวกันอยู่
เพราะฉะนั้นใครที่คิดพิเรนพิเรนนะจะไปแต่งตัว
ถ่ายรูปเอามันเอาฮาลงโซเชียลอย่าไปทำนะฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนไปเห็นไปเจอ

ยิงขึ้นมานี่เจ็บตายขึ้นมาจะมาบอกว่า
ผมแค่แต่งกายเล่นไม่ได้นะฮะ
ขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่เรารอคอยอยู่
แล้วคุณผู้ชมก็รอฟังข่าวนี้อยู่ว่าจับคนร้ายได้ ครับ